คุณผู้ชมค่ะเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ยเรานำเสนอคลิปคลิปหนึ่งค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาค่อนข้างดีเข้าไปในร้านทอง
แล้วก็จะไปขอดูทองประมาณสี่ห้าเส้นนะคะ
แล้วจังหวะที่พนักงานเผลอกะว่าจะวิ่งหลบออกไป
มันเป็นประตูอัตโนมัติไม่ได้กลับมาล้อเล่งนะ
บอกพนักงานแบบนี้ล้อเล่นแล้วเดินออกไปนิดหนึ่งตั้งหลักใหม่
แล้วคุณเห็นนะจังหวะที่ลูกค้าอีกสองคนเขาบอกว่าเห็นท่าไม่ดีแล้ว
ไม่ดูแล้วค่ะทองขอพนักงานออกพนักงานกดเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ
สวน สวนเข้ามาเลยคนร้ายฮะฉกทองไปได้ยี่สิบสี่บาททองคำ
แล้วก็วิ่งออกไปพร้อมกับลูกค้าสองคน
คือเป็นประตูอัตโนมัติเจ้าหน้าที่เขาเปิดให้พอดีไง
แล้วออกไปได้นะคะหลังจากนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้น
คือยี่สิบตุลาคมยี่สิบเอ็ดตุลาคมผู้ชายคนนี้ค่ะ
โกนหัวโกนคิ้วอำพลางใบหน้าปิดแมสค่ะ
แล้วนั่งรถทัวร์ลงไปใต้หลังจากนั้นพ่อแม่โทรไปเลยบอกว่าค่ะ
ให้มามอบตัวกับตำรวจเมื่อวานนี้ คือยี่สิบสองใช่ไหม
นั่งรถทัวร์จากปากใต้ขึ้นมากรุงเทพมามอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
ที่สุดแล้วค่ะวันนี้ตำรวจควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ก็คือ
นายวุฒินันสันติกุลศุกร์อายุยี่สิบสองปี
เป็นอดีตนักศึกษามหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง
แล้วก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาวิ่งราว
นำตัวไปแถลงการจับกลุ่มนะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุจี้ชิงทองไป
น้ำหนักคือรวมแล้วยี่สิบสี่บาททองคำ
มูลค่าก็ครึ่งล้านนะคะห้าแสนบาท
พฤติกรรมของเขาอย่างที่เล่าไป
กล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่ฉายภาพหมดแล้วนะคะ
ทีนี้ก็ถามนายวุฒินันแล้วค่ะ
วุฒินันสารภาพบอกว่าลงมือก่อเหตุจริง
เพราะต้องการนำเงินเนี่ย
คุณค่ะนักศึกษาเอกชน
ต้องการนำเงินไปจ่ายหนี้พนันออนไลน์
เป็นหนี้พนันออนไลน์อยู่ห้าหมื่นบาท
แล้วก็ตอนที่ก่อเหตุเขาบอกว่า

เพราะต้องการหาเงินไปใช้หนี้
ทีนี้หลังจากที่ก่อเหตุเพียงวันเดียว
ก่อเหตุ ยี่สิบ หลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ

สวมใส่แมสบิดบังใบหน้า
แล้วก็นั่งรถทัวร์จากกรุงเทพ

จากนั้นก็นำสร้อยคือเขาขโมยไปได้หกเส้นใช่ไหม
ในหกเส้นเอาไปจำนำที่ภูเก็ต
ได้เงินสดมาแปดหมื่นบาท
แล้วนำเงินส่วนหนึ่งเอาไว้ใช้จ่าย
เงินส่วนหนึ่งไปใช้หนี้พนันออนไลน์
กระทั่งมีข่าวว่าตำรวจติดตามจับกลุ่ม

พ่อแม่เขาก็เลยโทรศัพท์บอกให้วุฒินันมามอบตัวกับตำรวจ

ตัดสินใจนะคะนั่งรถทัวร์กลับมาจากจังหวัดภูเก็ต

มาถึงขนส่งหมอชิดเมื่อเช้านี้ประมาณเจ็ดโมงค่ะ
แล้วก็เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจนะฮะ
ตำรวจเขาก็เลยควบคุมตัวผู้ต้องหารายนี้
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
แล้วนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ